สวัสดีครับ ถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับคุณผู้ชมครับจับตาเตือนภัยนั้นเรายังคงเกาะติดเรื่องของการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปไปจนถึงต้นเดือนหน้าจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศเมืองไทยเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับเกิดอะไรขึ้นนั้นเดี๋ยวเรามาตรวจสอบพร้อมๆกัน
ใต้รวมไปถึงอ่าวไทยเข้ามาปกกลุ่มบริเวณทางตอนกลางของประเทศในพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้อย่างต่อเนื่อง
ส่วนท้องทะเลครับตั้งแต่บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชเรื่อยยาวลงไปเลยนะครับ
เพราะว่าบริเวณดังกล่าวนั้นมีการคาดการณ์ว่า
บางช่วงบางตอนบางจุดบางพื้นที่

ดังนั้นชาวเรือที่เจาะเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวัง

คาดการณ์ว่าจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศเกิดขึ้นนะครับ
โดยเพราะว่าหย่อมความร้อนจะมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยอีกครั้ง
ลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปจนถึงวันที่สี่เมษายนนะครับ
ภาพรวมตอนบนจนถึงตอนกลางอุณหภูมิจะร้อนขึ้นนะครับสภาพอากาศร้อนโดยทั่วไปแล้วก็ร้อนจัดในบางพื้นที่ในระยะนี้นะครับอย่างที่บอกไปว่ายังคงมีโอกาสเกิดฝนอย่างต่อเนื่อง
สำรองน้ำนั้นถือว่าเป็นสิ่งจำเป็น
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือครับก่อนหน้านี้มี
ป่าเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ฝนที่ตกลงมานั้นแน่นอนครับอาจจะไปทำปฏิกิริยากับหมอกควันเหล่านี้
จนทำให้เกิดสภาวะที่เรียกว่าฝนกด
ดังนั้นควรที่จะหลีกเลี่ยงการสำรองน้ำในช่วงแรก
สำหรับพื้นที่อื่นที่จะสำรองน้ำฝนไว้ใช้ในระยะนี้
สำรองน้ำฝนเพื่อที่จะให้ถูกสุขาลักษณะ
ควรที่จะให้น้ำฝนแรกชะล้างหลังคารวมไปถึงรางรับน้ำฝนไว้ก่อน
ส่วนการใช้เนี่ยนะครับเพื่อที่จะให้ปลอดภัยก็ควรที่จะต้มก่อนนะครับ
โดยจะต้องต้มในอุณหภูมิที่ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียต

ก็จะสามารถทำลายเชื้อโรคต่างที่ปนเปื้อนมากับน้ำฝนได้
ส่วนอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือการใช้ผงปูนคลอรีนในกรณีที่ต้องการปรับปรุงคุณภาพน้ำที่มีปริมาณมากโดยใช้ครึ่งช้อนชาต่อน้ำ หนึ่งพัน ลิตรครับ
นี่คือสิ่งที่ต้องมาย้ำเตือนกันนะครับสำหรับการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศรวมไปถึงการสำรองน้ำฝนที่จะตกลงมาในระยะนี้
เพื่อที่จะให้เกษตรกรนำมาใช้ในการบรรเทาสถานการณ์ภัยแรงได้
และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยในวันนี้ครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ